มีข่าวหลุดออกมานะครับว่ามีคลิป

ว่าเหมือนกับคนที่มีเพศสัมพันธ์กัน

หลังจากนั้นก็เหมือนกับเสร็จสิ้นภารกิจ
โดยที่เหมือนกับเป็นการทะเลาะกันระหว่างผู้ชายคนนั้น
ผู้หญิงเข้ามาต่อว่าผู้หญิงต่อว่านะครับ
ว่าทำไมถึงไม่ใส่ถุงยางทำไมถึงเสร็จข้างในอะไรอย่างประมาณอะไร

ทำไมมีคลิปหลุดนู่นนี่นั่นมีคลิปสองต่อออกมา

คนก็จับจ้องไปที่ประเด็นผ้ากุ้งแล้ว
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนู่นนี่นั่น
เมื่อวานนี้มีการนัดแถลงข่าวจาก

เพราะว่าอีเช้าก็มามันเป็นเพื่อนกัน
ฉันก็เลยต้องรีบถามเลยนะเพราะจะเป็นคนอ่านข่าวอีผ้ากุ้งเอง
ฉันถามบอกชาวตกลงเรื่องเป็นไงว่าเพื่อนแกเนี่ย
แหมพี่พี่ก็ต้องคิดดูสิคนมันไปแอบอัดอะไรล่ะเออแล้วจะยังไง ผู้หญิงอาจจะเป็นคน อัด มันพูดอย่างนี้ผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นคนอัดแล้วเอาไปแบบว่า แฉ เอง เชาเชาอาจจะไม่รู้ก็ได้ เอาไป ออกมาอืมคือเชาเชาอาจจะไม่รู้ก็ได้หรือเปล่า ไม่แล้ว
เสร็จแล้วสี่ทุ่มก็มีการแถลงข่าวเชิญต่อเลย

หลังจากนั้นนะฮะคุณผ้ากุ้งก็บอกเลยลงไอจีนะครับ
ว่าจะมีการแถลงข่าวเกิดขึ้นกับถึงกรณีที่เกิดที่มีคลิปหลุดออกมา
ก็เชิญนักข่าวไปนักข่าวก็ไปกัน เยอะมาก

ทำไมถึงปล่อยให้หลุดออกมาอย่างนี้ได้

พ่อ โอละพ่อเกิดอะไรขึ้นเร็วคุณผู้ชมไม่รู้บอกค่ะบอก สิ่งที่
ขึ้นมันคือการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรข้องกับทางทางถุงยงถุงยางไม่ใช่
นะ เป็นยางแต่เป็นยางรถยนต์เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ยางรถยนต์เนี่ย ไม่แตกใน เขาว่าอย่างนั้น แต่เป็นยางเหมือนกัน

ทำให้ล้อมัน แล้วก็ไม่แตกในไม่แตกใน เคลือบอยู่
ก็คือหมายถึงว่าตอนที่แบบว่ามันโยงนั่นไง

ว่าที่เวลานอนกับผู้หญิงแฟนมันแล้วไม่ใส่ถุงยาง

แหมแล้วอีชาวบอกว่าโอ้โห

แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่มันประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประเด็นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มันคนก็เลยมองว่าเฮ้ยทำไมทำแบบนี้นะฮะ
รวมถึงถ้าเกิดว่าจะจะมีงานแบบนี้เกิดขึ้นจริงอันนี้ตามข่าวนะ
คือโดยส่วนตัวรู้จักกับผ้ากุ้งแต่อันนี้เราเราพูดในในตามข่าวนะฮะ
แล้วก็ตามสิ่งที่นักข่าวเขาบอกกันมา
เขางงตรงที่ว่าถ้าพระกุ้งจะเชิญไปหรือบริษัทที่ทำไอ้น้ำยาตัวนั้นจะเชิญไปเนี่ย
บอกเขาเลยว่า จะเปิดตัวนะเกี่ยวกับเรื่องยางนะเกี่ยวกับเรื่องไอ้น้ำยาตัวนี้นะ จะเปิดตัว
รู้สึกว่าเสียความรู้สึกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ถึงขั้นที่ว่าอาจจะมีสื่อบางสื่อเนี่ย
งดนำเสนอข่าวของคุณพระกุ้งเลย
อยากรู้ว่าแองจี้แล้วตกลงเมื่อวานได้ทำข่าวไหม

คือไม่คุณไปถึงงานแล้วพอคุณเจออย่างนั้น
สุดท้ายคุณสัมภาษณ์แล้วคุณคุณถ่ายภาพแล้วคุณเอานั้นมาออกป่

แต่เขาก็พูดกันเรื่องผลิตภัณฑ์ยาง

ไม่ได้พูด แล้วณวันนี้มี ก็เลยกลายเป็นแบบว่าคล้ายๆแบบหลอก

ก็คืออย่างเช่นว่าทำอย่างนี้ไม่อายบ้างเหรอ
ทำอย่างนี้มันถูกแล้วเหรอคิดว่ามีการโกหกไหม

นี่นั่นเพราะคุณเขาบอกว่าเขายอมรับผลกระทบของเขาอยู่แล้ว
เพราะเขาตัดสินใจมานานเพราะนี่มันคืองานครีเอท
เป็นครีเอทีฟที่แบบคิดมาเป็นแบบนี้
ผิดมันเป็นครีเอทีฟ ซึ่งจริงแล้วกรณีแบบนี้
มันเคยเกิดขึ้นในหลาย ๆ ครั้งมาแล้วถูกครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวครั้งหนึ่งคุณเต๋าเคยออกมาโฆษณาแบบเออเหมือนกับเหมือนมีคลิปว่าเฮ้ยทำไมอย่างงู้น
อย่างนี้เป็นโฆษณาไอติม หรืออะไรอย่างเงี้ยไอ้อย่างนั้น เข้าใจได้เพราะมันมีการเปิดเผยตรงนั้นเลย

ดำตบตบกับแอร์เป็นอะไรนะอันนั้น